ชมค่ะหมอไก่พอพาทินีเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องของราศีที่มีเกณฑ์จะได้โชครับทรัพย์ล่ำซำในช่วงนี้เอาล่ะคุณผู้ชมอย่ารอช้าเลยพบกับหมอไก่พอพาทินีกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หมอั ไก่ค่ะหลายๆคนรอคอยมากเลยสำหรับคำนี้ ใสวัสดีครับหมอไก่ครบ ตบเป๋ารอแล้วเนี่ย ช่ราศีที่มีเกณฑ์ว่าจะมีโชค
ลาบแล้วก็ล่ำซำด้วยแล้วในช่วงนี้ด้วย ครับ

ราศีแรกเลยที่แบบว่าดวงชะตาเนี่ยดี มากเลยในเรื่องของการเงินนะคะ ค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะ

ชาวราศีเมษนะคะในทาง โหราศาสตร์เรียกว่าดาวศุกร์เนี่ย ค่ะ
ซึ่งเป็นดาวการเงิน โคจรเข้ามาในดวงชะตา ครับ
ในวันที่หนึ่งพอดีเลย

เป๊ะพอดีเลยนะคะซึ่งดาวการเงินเนี่ยเข้ามาในดวงชะตา
ก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะได้โชคลาภ

โชคลาภในทางแรกเนี่ยก็คือโชคลาภจากการทำงานก่อน

ก็คือหมายความว่าชาวราศีเมษเนี่ย
อาจจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการทำงานเข้ามา ค่ะ
หรือว่าอาจจะได้การได้ทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งที่ได้ผลตอบแทนมาก
ได้ทำงานเยอะช่วงนี้โอ้โหมีโอกาสรับทรัพย์เลย
แต่ก็จะมาจากทางของงานมากกว่า

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือโชคลาภจากการเสี่ยงดวงหรือว่าลาภลอย
หลายคนเนี่ยโอ้โหใจตุ้มตุ้มต่อมค่ะ
มีโอกาสไหมบอกได้เลยมีโอกาส
แล้วเห็นบอกว่าจะเป็นก้อนใหญ่มหมา
เหรอคะ มีโอกาสที่จะได้ลาบก้อนใหญ่นะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับบุญบารมีที่เคยสะสมมาด้วย
เพราะว่าอย่างชาวราศีเมษมีโอกาสได้ลาบ

ลักษณะก็เหมือนกับว่าเวลาที่เราไปงานบวช
เวลาแบบว่านาคจะเข้าโบสถ์เนี่ยต้องมีการโปรยทานใช่ไหมคะ
บางคนก็อาจจะได้เหรียญมาก บางคนก็อาจจะได้เหรียญน้อย ครับ
ขึ้นอยู่กับมุมด้วยขึ้นอยู่กับวาสนาด้วย
โดนเหมือนกันค่ะ ไปงานแบบนี้โอ้โหวิ่งรับดังปักเลย โดน
โอ้ เข้าหัว ก็เอาหัวรับอะ
ไม่ได้เอาหัวรับน่าจะอยู่ในจังหวะนั้นพอดี
แต่ที่หมอไก่พูดก็มีเหตุผล
คือราศีเมษเนี่ยก็มีมากมายกันหลายคนทั่วประเทศทั่วโลก

ใช่ค่ะก็ขึ้นอยู่กับการทำบุญด้วย
ด้วยความที่ชาวราศี เมษเนี่ยช่วงนี้ก็คือดวงชะตาดี ค่ะ
แต่ว่าอาจจะต้องระวังในเรื่องของการโดนเอารัดเอาเปรียบนิดนึง

ถ้าสมมติว่าถูกรางวัลเนี่ยอาจจะต้องแบบ เงียบหน่อย

โดนยืมเงินแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนชักดาบ

ขอให้ชาวราศี เมษเนี่ยไปทำบุญสักนิดหนึ่ง ค่ะ
เพื่อเป็นการเสริมดวงแล้วก็แก้เคล็ดด้วยนะคะ

อะไรก็ได้ ครบแล้ว

ทั่วไปก็คือเหมือนเราไปไถ่ชีวิตสัตว์เหมือนไปปล่อยชีวิตปล่อยปลาปล่อยหอยขมปล่อยเต่าอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยใช่ไหมคะหมอ
ใช่ค่ะขอให้เป็นสัตว์น้ำจะดีมาก
มีมีเคล็ดลับแนะนำไหมเวลาเราจะปล่อยสัตว์น้ำเราควรทำยังไง
เวลาที่ปล่อยสัตว์น้ำเนี่ยเราก็ควรจะตั้งจิตอธิษฐานนะคะบอกชื่อวันเดือนปีเกิด นะแล้วก็ขอให้มันเนี่ยเหมือนกับว่ามีชีวิตที่ดีต่อไปแล้วก็ปล่อยไปเลย ค่ะ
จำนวนตัวหรืออะไรอย่างนี้จำเป็นไหมคะ
แต่ถ้าสมมติว่าอย่างเป็นหอยขมเนี่ยก็คือให้เป็นตามจำนวนอายุบวกหนึ่ง ค่ะอ๋

อายุ ผมไม่ ได้เยอะขนาดนั้นแล้วแต่ความ
ราศีเมษผ่านไปเป็นคนดวงดีดวงเฮงแน่นอนในช่วงนี้ดวงกำลังมาเลยเตรียมรับทรัพย์กันได้เลยนะคะ

สำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ลาภฟุกฟุก
ไม่ได้ตั้งใจอยู่ดีก็มานะคะหรือ ว่าอาจจะถูกยัดเยียดเช่น อ๋อ
พี่พี่มีคนเอามาให้อะไรอย่างนี้อาจจะแบบ

ปุ๊บอ้าวเฮ้ย มาอีกสามใบ
โผล่มาจากไหนไม่รู้อีก สามสี่ ใบ
คือมีโอกาสที่แบบว่าได้ลาบแบบไม่ได้ตั้งใจ
ชาวราศีพฤษภเนี่ยเรียกว่าบุญเก่าเริ่มทำงาน เออ
เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเคยทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ

เขาเรียกว่าอันนี้ส่งจากการทำบุญเริ่มเกิดแล้ว
นะคะหรือว่าอาจจะเคยขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้
ว่าขอให้ลูกช้างได้โชคลาภตอนนี้มีโอกาสได้แล้ว
เอาล่ะเอาล่ะ โอกาสมาถึงแล้ว ใช่ค่ะ
แล้วยังมีอย่างอื่นที่น่าสนใจอีกไหม สำหรับพริกสกค่ะ อ่า
สำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยรายได้ที่จะได้มา

ใช่ค่ะเวลาที่ได้มาเนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องของการใช้จ่ายออกไป
แล้วใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ
อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพของตัวเอง

จะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพมากหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะควรจะไปทำบุญนิดนึงเพื่อเป็นการแก้เคล็ด
นะคะก็คือ ควรทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอ๋อ

เช่นการถวายสังฆทานยา อ๋อ
หรือว่าเป็นการบริจาคเงินสร้างโรงพยาบาลก็ได้

ได้หมดเลยหรือเราสามารถไปตรวจสุขภาพได้ไหม

ก็แนะนำเคล็ดลับเรื่องของเกี่ยวกับสุขภาพแล้วกัน
ให้ไปทำบงทำบุญเกี่ยวกับด้านสุขภาพแหละคุณผู้ชม

ถ้าไม่มีโรคภัยก็ถือว่าเป็นลาบอันประเสริฐแล้วล่ะ
อันนี้ถือว่าได้ลาบมาอย่างหนึ่งแล้วเนาะ
ราศีสุดท้ายที่ได้โชคได้ลาบล่ำซำในช่วงนี้แน่นอนก็คือ

ใช่ค่ะชาวราศีพิจิกเนี่ยเรียกว่าเป็นราศีแถมนะ
ก็คือได้โชคลาภแบบติดปลายนวม

ราศีแถมประเภทแบบ ซื้อหนึ่ง แถมหนึ่ง เล็กๆ น้อย

คือเหมือนกับว่าได้โชคลาภแบบนิดหน่อย

ใช่ค่ะถ้าสมมติเทียบกับสองราศีแรกเนี่ยคือ สู้ไม่ได้ ค่ะ
แต่ว่ามีโอกาสได้ลาบแบบนิดหน่อยนะคะ
ถ้าสมมุติว่าลงทุนเล็กน้อยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ลาบ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าลงทุนมากไปเนี่ยอาจจะแบบว่าเสียมากกว่าได้นะ

นิดหน่อยพอแบบขำก็พอนะ
ขอให้ชาวราศีพิจิกษ์หมั่นทำบุญสร้างบารมีเอาไว้เยอะๆนะคะ

หรือว่าช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส

ก็เช่นเหมือนกับว่าการบริจาคเงินให้กับเวลาเราเดินผ่านไปอาจจะเจอขอทานค่ะ

ตามโอกาสที่เรา เจอเหมือนเดินไปเจอก็ทำบุญซะหน่อย ใช่
เดินไปยังไงมีแบบว่า
หมาแมวจรจัดเอาอาหารไปให้อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน

เอาล่ะคุณผู้ชมสามราศีที่มีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภรับทรัพย์

ผ่านไปบางคนบอกว่ามันไม่มีราศีฉัน
ฉันควรจะทำยังไงดีฉันจะต้องเสริมดวงยังไง
ให้ชีวิตมันดีขึ้นนะคะหมอไก่
แบบนี้นะคะที่แรกที่แรกที่แบบว่าจะแนะนำเลยนะคะ

ใช่ค่ะเป็นที่เรื่องชื่อลือช้ามากนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการขอพร
เรื่องของโชคลาภลาบลอยลาบฟุกอะไรพวกนี้นะคะ
แต่ว่าจะขอพรเรื่องอื่นก็ได้ เช่นเรื่องการงานอะไรพวกนี้ ค่ะ
ให้ได้ก้าวหน้าให้เจริญก้าวหน้าในด้านที่การงานก็ได้เช่นกัน อ๋อ
ส่วนของที่นำไปถวายถ้าเวลาที่เราไปไหว้แล้วเราไปไหว้มือเปล่า
เราก็จะกลับมามือเปล่า อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องมีของติดไม้ติดมือไปหน่อย อ่าหลัก
หลักเนี่ยเขาจะ ไปถวายน้ำแดงกัน น้ำ แดงห้ามขาด ค่ะ น้ำ แดง ค่ะ น้ำแดง
แล้วก็ในเรื่องของกล้วยน้ำว้า นะคะหมาก พลูนะคะพวง มาลัย นะดอกไม้กล้วย น้ำว้าถูกอืม
คือที่นั่นอาจจะมีจัดเซตไว้เลย อ่า ที่ดิฉันเคยไปเนี่ยก็คือเขาจะจัดเซตเหมือนว่าเป็นมีกล้วยไม้แล้วก็ ค่ะ อ๋อ
แล้วก็กล้วยน้ำว้าในตะกร้าเลยให้เราไปถวายแต่ว่าน้ำแดงเราต้องหาไปเอง ครับ ค่ะอื
เพราะฉะนั้นย้ำหน้าน้ำแดงลองหาไปเองได้ แต่อย่างอื่นเขาเตรียมไว้ให้หมดแล้ว อันนี้เป็น

ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็ไปไหว้หลวงพ่อปากแดงได้จังหวัดนครนายกนี่เองนะคุณผู้ชม
อีกหนึ่งสถานที่ที่ไหว้เสริมดวงเรื่องของโชคลาภค่ะ

ที่นี่เนี่ยก็คือโอ้ช่วงนี้คนเยอะมาก
ไม่รู้เป็นอะไรช่วงวันที่หนึ่งกับสิบหกเนี่ยคน เยอะๆนะคะ คนเต็มเลยนะคะใช่ อืม
ก็คือเขาไปขอพรเกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง โชคลาภการค้าขายค่ะ อา

โอ้ บางคนทวงหนี้ไม่ได้ไปขอเจ้าแม่ช่วยทวงให้หน่อย

ไปซะลองไปกันดูแล้วต้องถวายอะไรอะ

ใช่ค่ะบางคนเขาหิ้วไปเป็นแผงเลย
จะมากน้อยอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับกำลังทรัพย์ด้วย

ขอแนะนำเลยว่าถ้าใครที่เกิดในปีมะโรง
กับคนที่เกิดในปีมะเสงเนี่ยควรจะไปไหว้เจ้าแม่

คุณต้องไปแล้วนะคุณเป็นบริวารของเจ้าแม่นะ

แต่จริงแล้วถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้ลองไป
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชม
สะดวกใจหรือว่าจะไปที่ไหนยังไงก็ไปกันได้
แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่หมอไก่บอกก็คือเราต้องทำความดี
สั่งสมความดีอันนี้สำคัญมากเลยนะคะ

แต่หนึ่งท่านที่โชคดีมากเลยในวันนี้

จะเป็นวัตถุมงคลจากเมืองเหนือเลยนะคะ โอ้
ชิ้นแรกนี่ก็คือจะเป็นพระรอดนะคะ
พระรอดเนื้อดินพิมพ์โบราณ อ๋อ
มวลสารนี่ก็คือเป็นวัตถุมงคลภายในวัด

เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในเบนจภาคีที่มีอายุเก่าแก่มากที่สุด
แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นไม้มงคล
จากวัดช้างค้ำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
หนึ่งท่านผู้โชคดีวันนี้คุณจะได้รับไปสองชิ้นนี้เลยนะคะ
และผู้โชคดีที่ร่วมสนุกใน Facebook Fanpage ตลอดข่าวของเราส่งวันเดือนปีเกิดมาและได้รับการคัดเลือกก็คือ
คุณสราวุฒิสิริรัชตะสุนทรค่ะ
เกิดวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
คุณสาราวุฒิเนี่ยถามมาเรื่องของการเงินการงานและสุขภาพค่ะ อ่านะคะ

การเงินพื้นฐานดวงชะตาของ เขาเนี่ยเขาเป็นคนที่พื้นฐานเขาไม่ค่อยสนใจในเรื่องของเงินนะ อ่า ค่ะ อ๋อเหรอ
เขาเนี่ยเป็นคนอารมณ์ค่อนข้างจะ ศิลปินนะคือเหมือนกับว่าใช้ชีวิตแบบมีอุดมการณ์นะ ค่ะ อืม
เขาจะเริ่มตั้งหลักปักฐานได้เนี่ยก็คือตอนที่แต่งงานแล้ว
ใช่ค่ะแล้วพื้นฐานดวงเนี่ยจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่

เอาเงินให้เมียหมด เมียเก็บเออ เนาะ จะได้ เจริญ ค่ะ อ่านะคะ
ใช่ค่ะแล้วในช่วงนี้เนี่ยเรียกว่าการเงินค่อนข้างดีด้วย นะ อืม
เพราะว่าจะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากช่องทางใหม่
อาจจะทำงานหลักไปด้วยแล้วก็ ทำงานเสริมไปด้วย เออ อ๋อ
เรียกว่าดีมากเลย มีเงินเข้ามาแถมมีโอกาสได้โชคลาภด้วย ค่ะ อุ้ย

เรื่องของการเงินถือว่าดีเหมือนกันนะคะสำหรับคุณสารวุฒิในช่วงนี้เนาะ

ก็อย่างที่บอกไปก็คือมีทั้งงานหลักด้วย งานเสริมด้วยก็เลยเหนื่อยหน่อยแต่ว่า ค่ะ

ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยอาจจะต้องระวังในเรื่องของความเครียด
การพักผ่อนน้อยหรือว่าโรคเก่าที่เคยเป็นเนี่ยมันอาจจะกลับมาแต่ว่าไม่ได้รุนแรงมาก
อาจจะหาเวลาไปตรวจสุขภาพเพื่อเป็นการแก้เคล็ด
คือโดนเจาะโดนแบบว่าให้เอาเลือดออกจากตัวสักนิดหนึ่งเพื่อ เป็นการแก้เคล็ด อ่า

บริจาคเลือดก็ได้หรือว่าจะไปตรวจสุขภาพก็ได้นะ
ช่วงนี้ก็ไปตรวจสุขภาพแล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วย
และแน่นอนว่าคุณสารวุฒิเป็นผู้โชคดีนะคะ
ได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ไปสองชิ้นเลย
หลังจากที่ได้ไปแล้วต้องทำยังไงบ้างคะหมอไก่
พระรอดนะคะเวลาที่ได้ไปเนี่ยก็คือขอให้อยู่ในห้องที่สงบ
ทำจิตใจให้สงบก่อนอย่าคิดวอกแวก
จากนั้นเนี่ยตั้งนะโมสามจบ แล้วดิฉันเนี่ยก็คือจะมีบทสวดไปให้ด้วย ค่ะ อ๋อ
แล้วก็คือเราต้องสวดมนต์ก่อนนะคะสวดคาถาบูชาพระ รอดก่อนครับ
บอกเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพหรือว่าเรื่องของการงาน
สิ่งที่อยากได้สิ่งที่อยากขอก็ขอไป ได้ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะ โอ้ยินดีด้วยกับคุณสารวุฒินะคะ
แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้
ทุกวันศุกร์เราจะตั้งโพสต์นี้ไว้

แล้วก็เรื่องที่อยากจะถามหมอไก่ไว้ได้เลยนะคะ
แล้วเดี๋ยวติดตามหมอไก่กันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ
สำหรับตลอดข่าวสุดสัปดาห์ สิบเอ็ดโมงสามสิบนาที